มาดูความเคลื่อนไหวด้านการเมืองกันบ้างนะครับ
เจาะสนามเลือกตั้งนะครับไทยรัฐเลือกตั้งหกหกครับคุณผู้ชมครับ
ช่วงนี้เป็นห่วงเวลาของการเกณฑ์ทหารของชายไทยนะครับ หนึ่งถึงยี่สิบ เมษายน ประ จำปี สองพันห้า ค่ะ
บางพรรคก็หยิบยกเรื่องนี้มาพูดด้วยเหมือนกันนะครับ
การสื่อสารและการรณรงค์นโยบายพรรคก้าวไกล
พร้อมด้วยนายวิโรธลักษณะอดิศร
อดีตผู้สมัครผู้ว่ากทมครับจากพรรคก้าวไกล
ลงพื้นที่หาเสียงแล้วก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า
ถ้าหากก้าวไกลเป็นรัฐบาล
จะยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารภายในหนึ่งปี
เพื่อที่ว่าให้เมษายนปีนี้เป็นครั้งสุดท้าย
ที่ต้องมีคนไปจับใบดำใบแดง
การยกเลิกการเกณฑ์ทหารจะส่งผลดีกับทุกฝ่ายครับ
ซึ่งคุณวิโรธเองเนี่ยก็ให้เหตุผลเพิ่มเติมนะครับ
ว่าถ้าการเกณฑ์ทหารถูกยกเลิกจริง
จะมีงบประมาณจำนวนมหาศาลเลย
จัดสรรมาอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องเดียวที่เราจะต้องปรับปรุงกองทัพนะ เราต้องปฏิรูปกองทัพด้วย แค่ยกเลิกการเกณฑ์ทหารนี่
เราต้องพูดถึงอะไรอีกฮะธุรกิจกองทัพที่ต้องคืนให้กับรัฐบาลในภารกิจที่ไม่เกี่ยวข้องถูกป่ะสนามกอล์ฟก็ดีกิจการโทรคมนาคมก็ดีกิจการด้านพลังงานก็ดีถ้าไม่เกี่ยวพันกับกิจการ
คืนให้กับรัฐบาล แต่ถ้ายังมีความจำเป็นต้องทำให้โปร่งใสตรวจสอบได้สองคือเรื่องการคืนพื้นที่ ห้าพันสองร้อย ไร่ในกรุงเทพมหานครค่ายทหารควรยังอยู่ในเมืองหลวงอย่างนี้ไหมถูกไหม
หรือที่ดินราชพัสดุที่
เข้าใจว่ากองทัพครอบครองไว้หกล้านกว่าไร่อย่างนี้
กองทัพบกเนี่ยกองทัพเดียวเนี่ยสี่ล้านห้าแสนไร่อย่างเงี้ย
แสนไร่เนี่ยเป็นที่ดินที่อยู่ในเขตป่า
สงวนด้วยปรากฏว่าคุณไปทวงคืนผืนป่าจากประชาชน
แต่ไม่เคยทวงคืนผืนป่าจากกองทัพ

ภารกิจที่สามคืออะไรฮะคือลดจำนวนนายพล
ด้วยสี่ก็คือเรื่องของการดูแลสวัสดิภาพสวัสดิการของ

ไม่อย่างนั้นก็จะเกิดเหตุกราดยิงโคราชขึ้นมาอีก
และเรื่องสุดท้ายและเป็นธงใหญ่สำคัญมากๆก็คือการทำให้กองทัพ
อยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือนให้ได้
จะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อนำไปสู่การแก้ไข
พรบระเบียบกลาโหมให้ได้
ขณะที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล
พร้อมกับผู้บริหารพรรคครับลงพื้นที่พิษณุโลกนะครับ
หาเสียงร่วมกันกับว่าที่ผู้สมัครสอสอ
เปิดเวทีคุยกับประชาชนที่เดือดร้อนเรื่องที่ดินทำกิน
โดยยืนยันว่าจะปลดล็อกให้กับทุกคนที่มีปัญหาแบบเดียวกัน
พรรคมีนโยบายเปลี่ยนสปกเป็นโฉนด
ทวงคืนสปกจากในทุนทั่วประเทศ สี่ ล้านไร่ครับ
และหาที่ดินเพิ่มให้ประชาชนอีก หก ล้านไร่
รวมเป็นตัวเลข สิบ ล้านไร่ แจกให้ประชาชนทำกิน
และในส่วนงบประมาณกองทัพที่ไม่จำเป็น
จะเอามาเพิ่มเป็นเบี้ยผู้สูงอายุ จาก หกร้
ก็จะขยับเป็น สามพัน บาทต่อเดือนครับ
คราวนี้ไปดูอีกหนึ่งพรรคครับไทยสร้างไทยครับ
นายสุพรรณมงคลสุธีและนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารี
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคไทยสร้างไทย
วันนี้สวมเสื้อค่ายสอสุดารัตน์
แล้วก็ชกมวยกับคนนี้ครับคุณผู้ชมคุณขวัญฮะ

พอซ้อมเสร็จคุณสุพรรณให้สัมภาษณ์บอกว่า

สนับสนุนอาชีพคนทำธุรกิจมวย
และพรรคมีโครงการจัดอีเวนต์แข่งมวยไทย

และจัดมวยไทยชิงแชมป์โลกปีละครั้ง
ก็จะสร้างรายได้ให้ประเทศนับแสนล้าน
ทั่วประเทศมันก็จะมาลงตรงนั้นน่ะ
ผมเชื่อเลยว่ามวยในเนี่ยจะเป็นที่ต้อง
พาวเวอร์ที่จะช่วยให้โรงแรมสถานที่พัก
ทหารเด็กครูจะรับค่ายมวย

ถ้าเอกชนจัดแข่งมีความเสี่ยงเรื่องขาดทุน
แต่ถ้ารัฐบาลสนับสนุนเนี่ย

มีโอกาสไปสู่แชมป์โลกมวยไทยได้มากขึ้น
ตอนนี้แชมป์โลกชาวไทยกว่า สามสิบ คนไม่มีงานทำครับ
ส่งเสริมให้เป็นครูฝึกสอนเด็ก
แล้วก็อยากให้บรรจุในหลักสูตรการศึกษาด้วย
อีกหนึ่งพรรคครับรวมไทยสร้างชาติ
คุณธนกรวังบุญคงชนะประธานยุทธศาสตร์ภาคใต้
บอกว่าวันที่ สาม และ สี่ เมษายนนี้
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ในฐานะแคนดิเดตนายกของพรรค
จะนำว่าที่ผู้สมัครสอสอแบบเขตและบัญชีรายชื่อ
ไปสมัครและจับสลากเบอร์ครับ

ประชาชนตอบรับนโยบายของพรรคเป็นอย่างดี
ก็มั่นใจ ว่า เก้าสิบ เก้าอี้เนี่ยมีโอกาสคว้าได้แน่นอนนะครับ
ไปกันที่ทางด้านของลุงป้อมบ้างไหมคะ
ลุงป้อมเนี่ยล่าสุดมีการเปิดจดหมายออกมาอีกแล้ว

เจ็ด หลายคนบอกแบบนี้ว่าเอ๊ะจะแซะใครหรือเปล่า
เพราะดูจากข้อความลองดูก็แล้วกันค่ะ

ทำไมต้องลงปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่หนึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้มีบัตรสองใบนะคะ
พูดถึงว่าเลือกผู้สมัครแบบเขตและเลือกพรรคไม่มีบัตรเลือกนายกรัฐมนตรี
เมื่อต้องการเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากประชาชน แล้วถ้าไม่มีชื่อลงสมัครรับเลือกตั้ง
ประชาชนจะเลือกได้อย่างไร ตนไม่ต้องการเป็นผลพลอยได้โดยไม่มีส่วนร่วม
จึงเลือกที่จะเป็นทั้งหัวหน้าพรรคและผู้สมัครปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่หนึ่ง
เพื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เพราะตั้งใจเป็นผู้นำในระบอบประชาธิปไตยอย่างสง่างาม
และไม่อยากโกหกตัวเองว่ามาจากการเลือกของประชาชน ในขณะเดียวกันค่ะ
ช่วงเย็นพักพลังประชารัฐก็ยังคงมีการจัดปราศัยย่อยด้วยนะคะ
ภายใต้สโลแกนที่เขาบอกว่าพลังใหม่พลังกรุงเทพพลังประชารัฐ
อย่างคุณชัยวุฒนาคมนุสรณ์นะคะ รวมไปถึงทางด้านของคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์เหรัญญิกพรรค
คุณสกลทีค่ะแล้วก็ยังมีดารานักแสดงชื่อดังอย่างคุณเป้ยปานวาด
เอาถามว่ามาทำไม มาให้กำลังใจสามีคุณนิธิบุญยรัตน์กรินนั่นเองค่ะ
ที่จะมีการขึ้นปราศัยเหมือนกัน
ช่วงหนึ่งบนเวทีคุณผู้ชมคะขณะที่กำลังมีการปราศัย
แต่มันมีความวุ่นวายพอสมควรเหมือนกันคุณคิง
เพราะว่ากาดก็ไปกั้นว่าไม่ให้เข้า
ก็มีเหมือนว่าไปเกิดการปะทะกันเล็กน้อย
กาดและกลุ่มของตะวันแบมเขาบอกว่าบาดเจ็บด้วยนะคะทั้งสองฝ่าย
ก่อนที่ทางด้านของกลุ่มตะวันแบมเนี่ยจะออกจากบริเวณหน้าเวที
แล้วเขาไปกางภาพที่เป็นไวนิลแบบนี้ค่ะ
ก็เป็นรูปหน้าเยาวชนเพื่อนที่ถูกคุมขังอยู่นั่นแหละค่ะ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้ามาควบคุมสถานการณ์ค่ะ
ทีนี้พอมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
คุณสกลทีก็เลยออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่า
การที่ตะวันและแบมเนี่ยมาประท้วงในวันนี้มันดูไม่ค่อยเหมาะสมนะ
ทางด้านของท่านบิ๊กป้อมเนี่ยพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคย้ำตลอดว่า
เราจะต้องก้าวข้ามผ่านความขัดแย้ง
จึงคิดว่าการประท้วงในวันนี้มันไม่ถูกกาลเทศะ
ยืนยันว่าไม่ได้มีการปิดกั้นการแสดงความคิดเห็น
แต่ต้องคุยกันด้วยเหตุผลค่ะ